พี่น้องประชาชนที่รักยิ่งทุกท่านครับ ผมในฐานะนายกรัฐมนตรี
ผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค ขอรายงานความคืบหน้าการดำเนินการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินของศูนย์ดังต่อไปนี้
ด้านการแพทย์และสาธารณสุข นับว่าสำคัญที่สุดต่อสุขภาพของพวกเราทุกคน
และรณรงค์ให้ทุกคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
รวมทั้งปฏิบัติตนตามคำแนะนำของหมอ
สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ต้องได้รับความเร่งด่วนในการสนับสนุนหน้ากากอนามัยเวชภัณฑ์
และอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างทันการและทั่วถึง ในโรงพยาบาลทุกพื้นที่
ผมถือว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เราต้องมีระบบการกระจายที่มีประสิทธิภาพ ขาดแคลนไม่ได้
ซึ่งผมจะติดตามด้วยตัวเอง เพื่อให้ทีมหมอและพยาบาล ที่เปรียบเสมือนนักรบที่อยู่แนวหน้า
คอยต่อสู้และสกัดกั้นข้าศึกที่มองไม่เห็น
ด้วยความเสียสละและอดทน

ผมขอยืนยันนะครับว่าเรามียาที่จำเป็นในการรักษาอย่างเพียงพอ
และก็มีแผนในการจัดหาเพิ่มเติมจากต่างประเทศ
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจจะลุกลามขึ้นได้ในอนาคต
นอกจากนั้นเรายังมีความพร้อมในเรื่องของเตียงสำหรับผู้ป่วย
โดยเราสามารถเพิ่มศักยภาพจากโรงพยาบาลทุกสังกัด หอพักและโรงแรม
ให้พร้อมรองรับผู้ป่วยที่อาจจะเพิ่มมากขึ้น
ขอให้เชื่อมั่นว่า ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดทุกคน
จะมีเตียงและยาในการดูแลรักษาอาการป่วย
ตามมาตรฐานสากลทุกประการ
นอกจากนี้ผู้ป่วยในโรคนี้รัฐบาลถือว่าเป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน
ดังนั้นจะมีอยู่สามกองทุนก็คือกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
กองทุนรักษาพยาบาลประกันสังคม
มารับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้
ในด้านของการป้องกันและช่วยเหลือประชาชน
รวมทั้งการรักษาความมั่นคง เรายึดหลัก สุขภาพนำเสรีภาพ
โดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือจำกัดการเดินทาง การเคลื่อนย้ายคน
และจำกัดการรวมตัวกันของคนจำนวนมากในพื้นที่เสี่ยง
การแพร่ระบาดต่างๆโดยแต่ละพื้นที่
จะต้องออกมาตรการที่เข้มงวดสอดคล้องตามสถานการณ์

ปัจจุบัน บางจังหวัดได้ยกระดับมาตรการทางการปกครองเช่นการกำหนดเวลาเปิดปิดร้านค้า
และเวลาออกมาจากบ้านเพิ่มเติมไปแล้ว เพื่อจะจำกัดการแพร่ระบาดให้ได้
ได้แก่ จังหวัดชายแดนภาคใต้และภูเก็ตเป็นต้น
ซึ่งจะต้องเอาจริงเอาจัง เราอาจจะรู้สึกนะครับไม่สะดวกสบายเช่นปกติบ้าง
แต่เราทุกคนต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด

เราจึงจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้
อย่างไรก็ตามเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมการระบาด
และลดการสัญจรของพี่น้องประชาชน

ห้ามบุคคลออกนอกเคหสถาน
ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่ ทั่วราชอาณาจักร

หรือผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์การธนาคาร

ยาเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์เชื้อเพลิง
รวมถึงการเดินทางของประชาชน
เพื่อเข้าและออกเวรทำงาน
หรือการเดินทางมาและไปท่าอากาศยาน
ทั้งนี้ให้ขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ในเขตพื้นที่นั้นๆ
โดยจะเริ่มปฏิบัติในวันศุกร์ที่ สาม เมษายน เวลา สี่ทุ่ม
ซึ่งต้องขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนก

เพราะท่านยังสามารถออกมาซื้อข้าวของในเวลากลางวันได้ตามปกติ
แต่ต้องเคร่งครัดในเรื่องระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ
ด้านการควบคุมสินค้าผมได้สั่งการให้จัดตั้ง
และศูนย์ปฏิบัติการควบคุมสินค้า
หรือฉวยโอกาส หรือแสวงหาผลประโยชน์
ซ้ำเติมความทุกข์ยากของคนไทยด้วยกันในยามนี้
ที่ผ่านมา หลังจากที่รัฐบาลได้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด
และเจ้าหน้าที่ได้ทำการสอบสวนหาต้นตอของปัญหาตลอดสายการผลิต
ตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทาง
โดยสามารถจับกุมและเอาผิดผู้กระทำความผิดไปแล้วหลายราย
ซึ่งจะต้องรับโทษอย่างรุนแรง ทางนี้
การกักตุนสินค้ามีอัตราโทษสูงจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
หากประชาชนพบเห็น สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน บกปคบ.
สำหรับเรื่องการเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ
รัฐบาลได้ออกมาตรการอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะลดภาระและบรรเทาความเดือดร้อน
ที่เกิดขึ้น สำหรับประชาชนทุกกลุ่ม และผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆ
อาทิเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทเป็นเวลาสามเดือน
สำหรับลูกจ้างรายวัน อาชีพอิสระแรงงานนอกระบบ เก้า ล้านคน
สำหรับทุกครัวเรือน ซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นส่วนหนึ่ง
และดอกเบี้ยเงินผ่อนบ้านผ่อนรถ ขยายเวลาชำระตั๋วจำนำ
และลดอัตราขั้นต่ำ การจ่ายหนี้บัตรเครดิต
สำหรับประชาชนทั่วไป รวมทั้งแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมด้วย
ที่ลดการจ่ายเงินสมทบเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และขยายเวลาให้ สาม เดือน
ด้วยมาตรการด้านภาษี และด้วยการเงินอีกหลายมาตรการ
เพื่อทำให้ทุกคนทุกฝ่ายมั่นใจได้ว่าเราไม่ทิ้งกัน
ด้านการต่างประเทศ สบคได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการ
เพื่อดำเนินมาตรการการเดินทางเข้าออกประเทศ
ในการดูแลคนไทยในต่างประเทศด้วยนะครับ โดยมีการยกระดับการคัดกรองผู้
เดินทางเข้าออกประเทศอย่างเข้มงวด ไม่ให้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติม
เข้ามาอีก นับตั้งแต่ที่ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไปแล้ว
มีเพียงชาวต่างชาติ ที่รับการยกเว้นตามข้อกำหนด
เช่นคณะทูตหรือผู้ที่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทยหรือลูกเรือเท่านั้นที่เดินทางเข้ามาได้
สำหรับคนไทยในต่างแดน เราก็จะไม่ทอดทิ้งกันนะครับ ลูกหลานญาติพี่น้องของเราเหล่านั้น
เราจะได้หาทางแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดในโลกจะรับการดูแล
หากต้องการกลับเมืองไทยก็จะต้องผ่านกระบวนการคัดกรองการกักตัวและการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้น อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ ต้องขอความร่วมมือให้ชะลอการเดินทางเข้าประเทศไทย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนเพื่อรักษาสุขภาพทั้งคนไทยใน
และท่านที่จะเดินทางกลับมาด้วยนะครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมการ มีการจัดระเบียบให้เหมาะสม และหากมีความจำเป็นเร่งด่วน

ด้านการสื่อสาร ในสภาวะวิกฤต

โดยจะมีการแถลงข่าวที่ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศในทุกช่องทางเป็นประจำทุกวัน
หลังจากการประชุมในช่วงเช้า โดยโฆษกศูนย์และผู้รับผิดชอบโดยตรงเท่านั้น
งดเว้นและหลีกเลี่ยงการให้สัมภาษณ์ ของผู้ที่ไม่ได้รับมอบหมายหรือเกี่ยวข้อง
กับมาตรการต่างๆของศูนย์ผมขอให้สื่อมวลชนทุกสำนักนะครับ
รวมทั้งสื่อโซเชียลได้ใช้ความระมัดระวังในการสื่อสาร
โดยขอให้ใช้ข้อมูลจากศูนย์นี้เท่านั้น
ห้ามการสื่อสารที่อาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้ง ความเข้าใจผิด หรือบิดเบือนข้อมูล
ทั้งที่ไม่เจตนาหรือรู้เท่าไม่ถึงการ
ที่มีผลต่อความมั่นคงก็จะมีโทษ ตามพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินนี้อย่างหนัก
ดังนั้น เราจะต้องงดการส่งต่อข้อมูลที่ไม่ทราบแหล่งที่มาหรือไม่มั่นใจ
เราควรส่งต่อข้อมูลที่สร้างสรรค์เป็นประโยชน์อาทิ
กิจกรรมจิตอาสาเหล่านี้เป็นต้น
ได้ระดมผู้มีความสามารถคนเก่งจิตอาสา
จากวงการต่างๆ ทั้งด้านการสาธารณสุข

และภาคธุรกิจอื่นๆมาร่วมหารือ
เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างรอบด้าน
ผมขอขอบคุณจิตอาสาทุกนายนะครับ
ที่ไม่ยอมนิ่งดูดายได้รวมพลังความรัก
ความสามัคคี ร่วมกันทำ

หรือทำป้ายให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
น้ำใจไทยนั่นแหละครับเป็นสิ่งสำคัญ
จะช่วยประเทศไทยของเรารอดพ้นจากภาวะวิกฤตนี้ไปได้
ผลการดำเนินงาน ตามมาตรการต่างๆข้างต้นอย่างเคร่งครัด
จะทำให้สถานการณ์ ขณะนี้อยู่ในระดับที่ยังสามารถควบคุมได้
จำกัดการแพร่ระบาดของโรคได้ ไม่สูงถึงระดับของประเทศที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนัก
ทั้งนี้เป้าหมายร่วมกันของเราก็คือการขจัดโรค ภัยและเชื้อร้ายนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด
และทุกคนปลอดภัยดังนั้นเราจะต้องไม่ประมาทเราต้องร่วมมือกัน
เราจะต้องไม่ปล่อยให้มีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อรายใหม่ ทางนี้ขึ้นอยู่กับทุกท่าน
ที่จะทำให้ตัวเลขลดลงจนเป็นศูนย์ให้ได้ในเร็ววัน
เราจะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างไม่ลดละ
โดยจำเป็นก็จะต้องยกระดับในบางพื้นที่ตามเหตุผลทางการแพทย์
ผมขอย้ำว่าขอให้ประชาชนทุกคนร่วมมือปฏิบัติตนตามมาตรการ
ในเรื่องการแยกตัวอยู่บ้านเพื่อลดภาระของทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่เสียสละ

หากเรามีแนวหน้าที่เข้มแข็ง และมีแนวหลังที่เข้มงวด
ประเทศไทยก็จะชนะศึกครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน
สุดท้ายนี้ผมขอแสดงความขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนและทุกภาคส่วนนะครับ
ที่อดทนเสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจ
ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยความเสี่ยงภัย และความยากลำบาก
ขอให้ท่านรับรู้ว่าทุกท่าน
ไม่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจทหาร
เป็นบุคคลสำคัญในใจผมและคนไทยทุกคน
ผมขอให้ทุกคนมั่นใจว่าผมจะทำทุกทาง

ก้าวข้ามเวลาแห่งความยากลำบากนี้
ไปให้ได้อย่างมีสวัสดิภาพ

ขอให้ทุกคนได้สู้ไปด้วยกันนะครับ
ประเทศไทยต้องชนะ